และเช้าวันนี้นะคะจะมีพิธีบวงสวงเปิดบาดาลที่ป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
เชื่อว่าหลายคนนะคะตอนนี้เตรียมตัวที่จะเดินทางไปแล้วนะคะ
แต่ว่าทางผู้ค้าซึ่งอยู่บริเวณนั้นนะคะได้ร้องขอต่อภาครัฐค่ะ
บอกว่าอยากจะให้ขยายถนนให้หน่อยนะคะรวมทั้งเพิ่มห้องน้ำรองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
บรรยากาศภายในวัดสิริสุทธโธพื้นที่คำชโนธบ้านโนนเมือง
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากปู่ศรีสุโธ
และย่าศรีปฐุมมาอย่างไม่ขาดสายนะคะโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้จะถึงวันออกผลสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
โดยเมื่อกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็มักจะพากันเดินทางไปที่ต้นมะเดือยักษ์และต้นชะโนดไปโรยปูน
ขูดหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อส่วนตัวและเช้าวันนี้นะคะ
จะมีพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมาเปิดบาดาลสิบสี่บาดาลเพื่อที่จะเปิดทรัพย์รับโชค
โดยมีตัวแทนจากมูลนิธิชินบัญชร องค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์และนายทหารระดับนายพลชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ
ส่วนผลการประชุมเพื่อจัดระเบียบพื้นที่คำชะโนดระหว่างตัวแทนภาครัฐกับชาวบ้านคำชะโนดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ากว่า สองร้อย ราย
นายสมหวังพ่วงบางโพรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีบอกว่าชาวบ้านเสนอให้ขยายถนนเส้นทางไปยังพื้นที่คำชะโนดและต้องการให้เพิ่มจำนวนห้องน้ำเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งทางตัวแทนจากภาครัฐก็ได้แจ้งให้พ่อค้าแม่ค้าทราบว่าทางจังหวัดจัดตั้งคณะกรรมการดูแลแหล่งท่องเที่ยวในผืนป่าคำชะโนดและทำความเข้าใจเรื่องการจัดระเบียบร้านค้ารวมทั้งปรับปรุงเรื่องความสะอาดค่ะ